ภาพของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารีราชศรีมา
คืองวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพี่สุเนี่ยถูกลอตเตอรี่เป็นแสน

นะครับ ภาพนี้ดูเผินก็เหมือนจะไม่มีอะไรอะค่ะ
แต่ดูที่มือเนี่ยมือข้างซ้ายที่พี่สุจับไว้ตรงแถวสะโพก

คือคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด

เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง

เพราะว่ามันดูคล้ำกว่าผิวจริงกว่าผิวหน้า
ใช่แล้วมันน่าจะเป็นมือผู้ชายหรือเปล่า
นี่ฮะ คุณสุนารีบอกว่า
เนี่ยทีมข่าวบันเทิงรัฐทีวีติดต่อถามไปนะ

คุณสุนารีบอกว่าเนี่ยพอเห็นภาพนี้แล้วมีคนทักนะ
โอ้โห รีบโทรหา คนที่ไปด้วยในวันนั้น
ภาพนี้เธอไปถ่ายเอาไว้เมื่อสิบพฤศจิกายน
ตอนที่เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิต
และจิตวิญญาณชาวนาไทยที่นาเฮียชัยจังหวัดสุพรรณบุรี
เฮียชัยเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่เจ้าของนา
นายเฮียชัยเนี่ยเขาชื่นชอบคุณสุนารีมาก
เขาก็ให้ไปเล่นคอนเสิร์ตเมื่อสิบพฤศจิกายน
แล้วเธอก็ถ่ายภาพนี้ ก็เลยโทรกลับไปถามทีมงาน
เห็นรูปเราเปล่าทำไมมือเป็นอย่างนี้
มีคนทักกลับมาว่ายังไงรู้ไหมโทรไปถามนะ
ปลายสายถามกลับมาว่าเฮียใช้ไปหาหรือเปล่า
คุณสุนารีก็เอ๊ะเฮียชัยมาหาอะไรอะค่ะ
เจ้าของปลายสายที่ตอบกลับมาบอกว่า
ก็เฮียชัยเพิ่งเสียชีวิตลงหลังจากที่พี่สุไปเล่นคอนเสิร์ตกลับมาได้วันเดียว
นี่ฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาพภาพนั้น

คุณสุนารีบอกว่าเอาเป็นว่าหลังจากทราบข่าวว่าเฮียชัยเสียชีวิตลง
ก็เลยตัดสินใจไปร่วมงานศพเฮียชัย
ร้องเพลงให้ในงานชาปนกิจศพด้วย
นี่คือเฮียชัยนะฮะ แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณสุนารีบอกว่า
ทั้งเลขโลงศพเลขที่ตั้งสถานที่จัดงานศพให้โชคหมดเลย
สังเกตมือค่ะเฮียชัยกับมือในภาพของคุณสุนารีอะค่ะ
ภาพที่บริเวณตั้งศพของเฮียชัย ด้วยความเคารพนะฮะเฮียชัย ใช่ค่ะ
เห็นไหม มือมันคล้ายอะเพราะที่คุณสุนารีถามไปไง
ถามไปที่ที่จัดงานว่าเห็นรูปพี่หรือเปล่าที่ถ่ายวันนั้นมือแปลก
คนที่งานเขารู้แล้วว่าเฮียชัยเสียชีวิตแล้วเขาเห็นรูปนี้ไง
รูปของเฮียชัยแล้วเห็นรูปของคุณสุนารี เลยถามคุณสุนารีว่า เขาก็เลยถาม
พี่เฮียชัยไปหาพี่หรือเปล่า
แต่คือมือก็มันไม่น่าจะเป็นมือของคุณสุนารีจริงในรูปอะนะ
หมายถึงว่าไม่รู้ว่ามือเฮียชัยหรือเปล่าแหละแต่ก็มันดูมือแปลกไง
จะเป็นมุมแดดแดดส่องมาพอดีแต่ตกตรงมือ
ลองดูขาขาคุณสุนารีแล้วขาวมากอะนะแต่ดูมือ
เราก็นะเอาเป็นว่าคุณสุนารีเขาก็
พอรู้ข่าวว่าเฮียชัยเสียชีวิตก็เลยรีบไปงานศพเลย
ไปร้องเพลงให้ด้วยในงานชาปนกิจนะนะ
แล้วก็ได้รับโชคกลับมาจากเลขโรงศพเลขตั้งสถานที่ศพ
คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์ไปหลายแสนบาท

เราก็ดูอ้าวเฮ้ยแล้วไม่ใช่มือเราด้วยเป็นแหวนพี่แต่มือไม่ใช่มือพี่เป็นมือผู้ชาย
พี่ก็อุ๊ยวนรถกลับมา สงสัยเจ้าที่เจ้าทางเราไปทำอะไรล่วงเกินเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าพี่ก็กลับมาไหว้เขาบอกสาธุถ้าลูกทำอะไรล่วงเกินลูกไม่มีเจตนานะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระใหญ่ก็คือวันลอยกระทงลูกจะไปทำบุญให้นะ
เขาก็บอกทำไมเหรอพี่เฮียเจ้าของเจ้าของสถานที่เขาไปหาพี่เหรอ
เราก็ฮะไปหาคือยังไงพี่รู้ไหมว่าเฮียน่ะเขาเสียเมื่อวันที่สิบเอ็ดก็คือวันพระใหญ่
เชื่อไหมพี่ขนลุกทั้งตัวเลยพี่ก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่ามือเขามาทักพี่น่ะ
ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางคือเป็นเจ้าของบ้าน
พี่ก็เลยต้องไปสอหาว่าเขาตั้งศพที่ไหนสวดที่ไหนเผาวันไหนอะไรยังไง
หมายเลขในโลเคชั่นที่มันโชว์ก็คือสาม

เลขกงเต็กบ้านกงเต็กที่เขาเผาไปให้ก็หกสามสอง โอ้เฮียชัยก็เลยให้โชคเลย ครับ นี่ความจริงเราก็นี่ช่องสถ